ประเด็นเรื่องของการควบคุมโรคติดต่อในไทยนะคะที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
มีมติเสนอค่ะว่าจะให้ลดวันกักตัวสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศ
จาก สิบสี่ วันเหลือเพียงแค่ สิบ วันนะคะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุบอกว่าแม้ประเทศไทยจะยังมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายใหม่อยู่อย่างต่อเนื่องแต่ส่วนใหญ่ล้วนเดินทางมาจากต่างประเทศค่ะ
ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติจึงมีมติเสนอที่ประชุมสบคให้ลดเวลาการกักตัวผู้ที่เดินทางเข้าประเทศจาก สิบสี่ วันเหลือ สิบ วัน
โดยจะเน้นเรื่องความปลอดภัยและการติดตามตัวแบบเข้มข้นพร้อมจัดทำร่างนโยบายการกักกันโรคในประเทศ
รองรับการเปิดประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนในระยะยาวค่ะ ก็จะมี สาม หลักการสำคัญคือการจัดระบบการกักกันโรค
และสถานที่กักกันผู้สัมผัสโรคหรือพาหะเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน
พัฒนากลไกการบริหารจัดการระบบการกักกันโรคและสถานที่กักกันโรคให้เป็นเอกภาพ เชื่อมโยงกันในระดับชาติและระดับจังหวัด
และเร่งพัฒนาระบบบริหารจัดการข้อมูลแบบบูรณาการ เพื่อสนับสนุนการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในการติดตามแหล่งแพร่เชื้อโควิดในประเทศ นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุบอกว่า
ผลจากการถอดรหัสสารพันธุกรรมเชื้อโควิดของหญิงชาวฝรั่งเศส และผู้ป่วยชาวต่างชาติอีกสองคน
ที่พักในโรงแรมทางเลือกที่ใช้เป็นสถานที่กักตัวที่สมุทรปราการ ซึ่งทางกรมควบคุมโรครายงานไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นผลตรวจออกมาแล้ว รหัสสารพันธุกรรมของหญิงชาวฝรั่งเศส
ไม่เหมือนกับอีกของสองคนเพราะว่าเป็นเชื้อคนละสายพันธุ์ค่ะ
ก็ทำให้มีความเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะติดภายในโรงแรมทางเลือกที่ใช้เป็นสถานที่กักตัว
เพราะหญิงฝรั่งเศสเดินทางมาถึงและอยู่ในสถานกักกันตัวทางเลือกถึง สิบเจ็ด วัน
จึงมีอาการทั้งทั้งที่โดยปกติแล้วเมื่อรับเชื้อ
คนจะแสดงอาการและป่วยประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ ซึ่งเมื่อมาพบเชื้อในวันหลังๆ
และพบในปริมาณมากแสดงว่าเพิ่งได้รับเชื้อมา ส่วนประเด็นที่ว่าติดมาจากใคร
ต้นตอมาจากที่ไหนตอนนี้กำลังสอบสวนโรคต่อไปอีกนะคะ
แต่ที่แน่คือต้องมีการจัดการพื้นที่ในนี่แหละค่ะ
เพื่อป้องกันการที่จะมีเชื้อปนเปื้อนและต้องมีการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ดีด้วย
เพราะฉะนั้นสถานกักกันทางเลือกทั้งหลายก็ต้องมีการดูแลรักษาความสะอาดเพิ่มเติมค่ะ